คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อว่าการประกวดนกกรงหัวจุกหรือว่าการแข่งขันนกกรงหัวจุกจะกลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นขัดแย้งขึ้นมาได้นะคะ
เพราะว่ากรรมการในการประกวดถูกคนร้ายบุกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
สาเหตุน่าจะมาจากขัดแย้งกับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันนั่นเอง คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์นี้ที่มีความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
สกูปี้สีขาวฟ้าเข้าไปยิงนายสมศักดิ์ทัพเที่ยงอายุยี่สิบเก้าปี
กรรมการแข่งขันนกกรงหัวจุกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในบ้านพักค่ะที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ทำให้นายสมศักดิ์ถูกยิงที่บริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้วเพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้ชัดเจนเลยค่ะ
และผู้บาดเจ็บรู้จักกับคนร้ายเป็นอย่างดี
ภาพภาพนี้คุณผู้ชมมันเห็นชัดนะ
คนในวงการแข่งขันนกกรงหัวจุกเขาบอกว่า
คือเขารู้ล่ะว่าสาเหตุมันเป็นอะไรเกิดจากอะไรใครเป็นคนทำ
เพราะเขารู้กันวงในเขารู้จักกันดี
พันตำรวจเอกเอกนรงค์สวัสดิการนนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตรัง
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายทั้งสองคนในภาพเมื่อสักครู่นี้ละ
เพราะว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถสืบสวนสอบสวนพยานบุคคล
รู้ชื่อคนร้ายแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างขอหมายจับจากศาลจังหวัดตรัง

ส่วนอาการบาดเจ็บของนายสมศักดิ์ทัพเที่ยงตอนนี้
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ